คุณผู้ชมไปดูหน่อยว่าเขาหาแม่งตับเตาเขาจะไหน
คุณชิสา
แมงตับเต่าแมงอีหยังแล้วดูเขาทำอีหยัง
นี่มันเป็นกระบวนการเทคนิควิธีในการหาแมงตับเต่า
สะโพกต้องได้เท้าคุณต้องย่ำให้เป็นจังหวะ
ขณะเดียวกันต้องสอดประสานระหว่างการขยับแขนสองข้าง
ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน คุณไม่ได้ละ
คุณผิดจังหวะคุณไม่ได้คุณชนะ
คุณต้องฝึกอีกเยอะนะตามตามไป เหมือนผมเป็นชักกระตุกไหม
อาการคุณไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
เนี่ยค่ะการหาแมงตับเต่าก็เป็นที่นิยม
เพราะว่าชาวอีสานก็นำมารับประทานเป็นอาหารกัน
เห็นได้หอยมาด้วยนะ แมงดามาด้วยแมงดานี่ของดีเลยจะบอก ของดีในท้องนา

แมงตะเต่าเนี่ยรสชาติมันจะมันแล้วก็โปรตีนสูงด้วยนะคะ
นูคั่วเกลือก็ได้หรือป่นแมงตับเต่าก็มี
รวมถึงเอาไปใส่ในพวกแกงหน่อไม้ก็ได้เหมือนกันนะคะ
และแมงตับเต่าในไทยเนี่ยจะพบได้ทุกภาคนะคะแล้วก็พบได้ในทุกฤดู
แต่จะพบมากในช่วงหน้าฝนนะคะรวมถึงแหล่งน้ำนิ่งเช่น
ห้วยน้องบ่อสระเก็บน้ำแบบนี้เป็นต้นหรือแม้แต่ทุ่งนาที่มีน้ำเจิ่งนองเนี่ย
หนาน้ำขังแบบนี้นะคะคือแมงตับเต่ามันชอบอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำตื้น
แบบนี้แหละบริเวณขอบสระก็แล้วแต่นะคะมันจะมักลอยตัวอยู่บริเวณผิวน้ำ
แล้วก็ใช้หัวเนี่ยดิ่งลงไปด้านล่างเอาหัวมุดดินว่างั้นเถอะ
ก็เลยเป็นที่มาของชื่อเรียกว่าด้วงดิ่ง
คุณผู้ชมไม่เห็นว่ามันใช้ชีวิตยังไงคุณทำให้ดูหน่อย คือ
มันเอาหัวเนี่ยทิ่มลงดิน

แล้วเขาเก็บเขาเวลาเขาหาแมงกับเต่าเขาทำไง

เก็บความตั้งใจในการหาแมงตับต่อของคุณ
ดงน้อยห้าห้าด้วยค่ะ สงสารลุงนะ
กระดูกกระเดี้ยวก็ไม่ค่อยดียังนะ